ของผมนะครับมีให้ผมมานะครับ กล้าทำกับ
เผยแพร่บารมีหลวงปู่เข็มอะ ละหายมาได้กี่นะลูกพี่ แรงอะ สุดยอดแกเนี่ย อืม ในจะแอบ เป็น
สวยงามมากครับ บล็อกสายฝนสวยมากเลย ตัวหนังสือ บล็อกสายฝน
คมชัดมากครับ ยอดเลย เนื้อเป็นเนื้ออะไรครับ อัลปาก้าหรือ อันนี้
เงินนะครับนะครับ นี่ ทองแดง ชุบเหรอครับ ชุบเหรอครับ
ทองแดงกระไหลเงินใช่ไหมครับ เงินครับ มีปั๊มคำว่าเค็มด้วยนะครับ
โค้ดโค้ดสวยมากใช่ไหมครับ บล็อกสายฝนนะครับ ต่อโค้ดสวย ครับ วัดเขาอีโต้ขว้างเป็ด
กองไฟยาวประมาณแปดเมตร หลวงปู่เข็ม
ก้าวแรก ก้าวลงกองไฟ ก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไป
ต่อไป เริ่มไปไม่สบงอ๋อ ยอดมาก ข้างหลังก็จะพิมพ์ว่าเรียนรุ่นแรกนะครับ
รุ่นแรก พุทธังอารัตนานังนะ ธัมมังอารัตนานัง สังฆังอารัตนานัง
แคล้วคลาดปลอดภัย สาธุ สาธุ สาธุ โอ้ นี่ครับ